พาไปที่จังหวัดสมุทรสาครค่ะก่อนที่จะอ่านข่าวนี้
เล่นเอาไม่กล้ามองหน้าทัศนัย
ไม่กล้ามองหน้าพี่เบิร์ต เอ้ย มองทำไม
ตายแล้วเดี๋ยวจะมีเรื่องกันนะคุณผู้ชมเวลาจะไปมองหน้าใครเนี่ยคิดดีนะคะ
เห็นไหมผู้ชายเสื้อส้มน่ะขับมอเตอร์ไซค์เข้าไปนะคะ
แล้วสักพักหนึ่งค่ะ ไปสาวหมัดต่อยคุณลุงวัยห้าสิบหกปี
ล้มลงเลยอะแล้วตัวเองก็หลบหนีไปนะคะ
ตามรายงานข่าวเห็นไหมสาวหมัดแล้วนั่นน่ะ หลายทีนะคุณ
ทีค่ะแล้วอีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้มีโอกาสตอบโต้เลย
เจ้าของคลิปบอกเห็นไหมล้มแล้ว ร่วงเลยค่ะ ต่อยร่วงเลยอะ
แล้วตามรายงานข่าวบอกว่าผู้ชายเสื้อส้มเนี่ย
เป็นถึงสมาชิกอบจของจังหวัดด้วยนะจ๊ะ เออนะ ปลดเถอะ
เป็นเหตุการณ์ที่มีการโพสต์ลงในสื่อสังคมออนไลน์นะคะ
พร้อมกับข้อความระบุบอกว่าหนุ่มเสื้อส้มทำร้ายคนแก่
คนแก่ที่ว่าเนี่ยคืออายุห้าสิบหกปีนะคะเหตุเพียงแค่มองหน้านะคะ
แล้วคุณรู้ไหมว่าคนที่โดนสาวหมัดเนี่ย
คนที่โดนต่อยจนกระทั่งล้มลงไปกองกับพื้นเนี่ย
แกมีปอดเหลือข้างเดียวนะ ใช่ ผ่าตัดไปแล้ว
ระแวกนั้นบอกว่าหนุ่มเสื้อส้มเนี่ย
ทำงานที่อบจสมุทรสาครไม่มีใครกล้าหืออือ
เบ่งชอบกลางแถวนี้ เอาสักหน่อยดีกว่ามั้ง
เอาซะหน่อยดีกว่ามั้งนะฮะจัดจ้านในย่านนี้มากเหลือเกินนะคะ
นะเหตุการณ์เนี่ยคุณผู้ชมทีนี้หลังเกิดเหตุเนี่ย
ผู้เสียหายคนที่ถูกสาวหมัดเนี่ย
ชื่อว่าคุณธนเดชสิริวีรเดชอายุห้าสิบหกปีค่ะ
เป็นชาวบ้านในท้องที่นั่นแหละเนี่ยท่านเนี่ยนะ
ไปแจ้งความแล้วค่ะไปแจ้งความแล้วนะคะ
ทีนี้ตำรวจได้นำตัวผู้เสียหายไปชี้จุดเกิดเหตุ
บริเวณหน้าร้านขายของชำเอกชัยซอยเจ็ดตำบลมหาชัยอำเภอเมืองสมุทรสาคร
คุณธนเดชผู้เสียหายเล่าบอกว่า
ขณะที่เดินไปซื้อเครื่องดื่มที่ร้านค้าเป็นลักษณะร้านขายของชำ
ปรากฏว่านุ่มเสื้อส้มขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดแล้วมองหน้าตนเอง
แล้วพูดว่ามึงมองหน้ากูทำไม อ่าประโยคนี้เลยนะ นั่นไง อืม
ตนเองก็คือคุณธนเดชเนี่ยเลยย้อนกลับไปทำมาอ้าว
แล้วมึงมองหน้ากูก่อนทำไมล่ะ นั่นไง อุ้ย ขิงก็ราข่าก็แรง
พอกันนะจังหวะนี้นะหนุ่มเสื้อส้มเดินเข้าไปค้ำคอ
แล้วต่อยหมัดมาที่ตนสามทีคือสาวหมัดใส่อะค่ะ จนตนเองเนี่ยทรุดลงกองกับพื้น ครับ
หนุ่มเสื้อส้มก็ขี่มอเตอร์ไซค์จากไปอย่างง่ายดายเลยค่ะ
คุณธนเดชเราถามคุณรู้จักกันมาก่อนหรือเปล่ามีเรื่องกันมาก่อนหรือไม่
คุณธนเดชยืนยันบอกว่าไม่รู้จักกันมาก่อนไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกันมาก่อน
เบื้องต้นค่ะรู้เพียงแต่ว่าหนุ่มเสื้อส้มเนี่ยทำงานอยู่ที่อบจสมุทรสาคร
ทีนี้เราไปถามพี่วินแถวนั้นนะพี่วินมอเตอร์ไซค์รับจ้างใกล้กับจุดเกิดเหตุบอกว่า
ทุกเช้าเนี่ยคุณธนเดชก็คือผู้เสียหายเนี่ยจะเดินมาซื้อเครื่องดื่ม
ก่อนเกิดเหตุหนุ่มเสื้อส้มที่ทำร้ายร่างกายมาจอดรถค่ะ
ตอนแรกพี่วินบอกว่าก็ไม่มีทีท่าและท่าทีว่าจะทะเลาะวิวาดกันนะ
ไม่มีท่าทีว่าจะตะโกนหรือด่าทอกันนะจู่ชายเสื้อส้มเข้ามาทำร้ายร่างกาย
ชนิดที่ว่า อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยไม่ได้ตอบโต้ไม่ได้ตอบโต้เลยนะคะ
ฝ่ายเสื้อส้มเนี่ยต่อยอยู่ฝ่ายเดียวเลยค่ะตำรวจก็เลยบอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการติดตามตัว
ผู้ก่อเหตุก็คือชายเสื้อส้มมาสอบปากคำและดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ง่ายเลยนะถ้าเกิดว่าคุณไปเจอใครเนี่ยยิ้มไว้ค่ะ
จะบอกว่ารอยยิ้มไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาคุณค่านับอนันต
เราต้องเดินก้มหน้ากันเหรอคะทุกวันนี้เลย ใช่อย่าเป็นสังคมก้มหน้าเลยค่ะ
เจอก็ยิ้มนะคะไม่มีเรื่องหรอกใช่ ก็ทักทายกันไปเนอะ นะครับ
แต่น่าจะตามตัวไม่ยากหรอกนะเพราะว่ามีตำแหน่งด้วยนี่ นะฮะ ใช่
คุณอย่ามามองหน้าผมนะคุณปุ้ย เดี๋ยวผมจะขอไลน์คุณนะ ไม่เอาไม่เอา